แต่ว่าพอจบแต่ละปีแล้วเราก็จะเหมือน

และถ้าเรามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งเรายังอยากทำอะไร
หรือว่าเออถ้ามันแก้ไขตรงไหน
หรือว่าปีที่ผ่านมาเราเจอ ปัญหาอะไร
แล้วถ้าคราวหน้าเราเจอแบบนี้อีกเราจะทำยังไงอะไร
ก็คือพัฒนาให้มันให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆแหละ
ถือว่ากดดันกว่าเดิมยังไงไหมคะ คือชมก็
แล้วก็รู้สึกว่าเราทำงานภายใต้ความกดดันนิดนึงมันก็ดีเหมือนกัน มันก็แบบ
มันก็จะมีแรงส่งแรงถีบเรา
แต่ว่าถ้ามันไม่แบบมันชิลมากเกินมันก็เนอะมันไม่มีความหมายอะ
มันไม่หอมหวนอะมันไม่ไม่มัน
นะเออ อย่างปีนี้อย่างปีนี้เตรียมไว้ยังไงบ้างครับแบบว่าที่เราจะได้เห็นนะบอก กับเรื่อง

แต่ว่าก็ ก็เหมือนทุกๆครั้งอะค่ะ ก็ทำการบ้านมา
คือมันไม่ใช่ว่า ทำมาเดือนนึงอะไรเงี้ยไม่ใช่
คือทำมาตลอดแล้วก็คิดมาตลอด
ทุกอย่างที่ชมทำทุกครั้งเวลาที่เดินทางเวลาที่ไปไหนไปอะไรอย่างเงี้ย
เราคิดว่าสิ่งที่เราเจอสิ่งที่เราพบเห็น
หรือว่าประสบการณ์ตรงนี้หรือว่าอะไรตรงนี้
มันสามารถหยิบยกเอาไปใช้ที่คานได้อะไร
มันแบบประกอบไปด้วย element ส่วนประกอบต่างๆอะไรเงี้ย
เยอะแยะไปหมดที่มันส่งเรา ในวันเนี้ย
เห็นว่า ปีนี้เอาน้องแฝดไปด้วย ต้องเตรียมตัวอะไร ค่ะ ใช่ค่ะ ก็
จริงๆก็ค่อนข้างจะคุ้นชินกับการเดินทางกับกับลูกนะ
เพราะว่าเอ่อชงก็เอาเขาไปแทบทุกที่ที่เป็นไปได้อะไรเงี้ย
จะมีแค่บางบางทริปที่เรารู้สึกว่าเออแบบมันไม่เอื้อกับเด็กจริงๆอะไรเงี้ย

ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรพิเศษนะ
เพราะว่าเราก็ handle ได้
เพียงแต่ว่าเราก็อาจจะ เหมือนกับเรื่องงานเราก็ต้องคิดลูกก็อยู่ข้างหน้าอะไร

แต่คิดว่าปีนี้เรา น่าจะลองทำได้
แล้วก็อยากให้เป็นประสบการณ์ที่ดีของเขา
ว่าเออครั้งหนึ่งเขาเคยไปกับแม่นะอะไรเงี้ยจริงๆครั้งที่สองแล้ว
เตรียม เตรียมจะ อ่ากี่ ลุค สำหรับปี กี่ลุคที่จะต้องแต่งปีนี้ ประมาณ กี่ลุคได้คะ พอจะบอก อะไรนะจ๊ะ เออ
คือพรมเนี้ยคือทั้งมีทั้งหมดสี่พรมแดงแน่ๆค่ะ
หรือว่าเอ่อพวก ลุคกลางวันที่จะต้องใช้กับพวกงานเอ่อ
กี่ชุดนะชุดใหญ่ๆปีนี้ที่เตรียมไว้ชุด
เยอะค่ะ เพราะมันก็จะมีชุดที่มันไม่ได้ถูกใส่ด้วย
ยากยากไหมครับพี่ชมเพราะว่ามันต้องมีหลายแบบที่เราอยากได้เยอะแยะมากมายเลย
เรื่องไม่ยากหรอกจริงๆที่อยากได้ที่สุดที่สุดก็ยังไม่ได้นะ
มันก็มีแบบว่าความฝันอันสุดๆของเราอะไรอย่างเงี้ยที่เรายังไม่ได้
คือมันไม่ใช่แค่ว่าเราชอบที่สุด แต่ว่าบางทีมันก็เป็น
คือนอกจากต้องสวยแล้วมันก็ต้องมีความหลากหลายด้วย
พอเอามาดูกันเป็นภาพรวมแล้วอะมันต้องดูกลมกลืนต่อเนื่อง
ประเด็นดราม่าเรื่องชุดมีมาทุกปีปีนี้เตรียมพร้อมรับมือขนาดไหนจะชม
คือช่วยเลือกช่วยชมเลือกชุดตลอด
แต่สุดท้ายคนใส่มีเราคนเดียว ถูกไหมคะก็
อันนี้ก็เข้าใจแหละค่ะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มันจะแบบว่าถูกใจทุกๆคนตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แต่ว่า สุดท้ายเราก็มีเหตุผลแล้วก็มีอะไร ที่มันทำให้เราต้องตัดสินใจ
มันเป็นการตัดสินใจของเราอะแล้วก็มันมีบริบทมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ถ้าอธิบายให้ทุกคนฟังในโลกมันคงเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย

เจ็ด ปี แล้วพี่ชม ก้าว เข้าสู่ปีที่เจ็ดเออมีอะไรจะกังวล
กดดันตรงไหนบ้างไหมครับเพราะมันเจ็ดปีแล้ว
อยากทำให้มันดีขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะ
ไม่ต้องเป็นเสียงของคนข้างนอกหรอกเสียงในตัวเราเองเนี่ยแหละ
ที่เราอยากจะทำให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยมัน
ไม่ต้องเป็นเสียงของคนข้างนอกหรอกเสียงในตัวเราเองเนี่ยแหละ
ที่เราอยากจะทำให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ก็มีอยู่แล้วแหละความกดดัน
วันแรกวันที่เท่าไหร่นะ เออจ
จริงก็คือเดินวันแรกคือวันที่ สิบสี่ ค่ะ

น้องแฝด น้องแฝดเป็นไงบ้างคะกำลัง เอ
ว่า เออช่วยเรียนรู้ทุกอย่าง ก็ ก็โตขึ้นทุกวันค่ะ
ก็เหมือนแบบ ยังจำภาพแบบว่าเข้าห้องผ่าได้อยู่เลยอะ

หรือแบบพี่น้องแบบใช้ปากอะ ไม่
จริง
จริงก็ เด็กอะนะ สกปรกกว่านี้มันก็หยิบใส่ปากมาแล้วอะ

คือพยายามแบบคือคลาดสายตาไม่ได้จ
ริงๆอะไรเงี้ยค่ะคือมันแบบแล้วพลังเขาเยอะแล้วมันเป็นเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ คืออยู่

แต่ก็ไม่ได้อยากแบบว่าอุ้ยขังไว้แล้วไม่ให้เขาทำอะไร
อันนี้มันคือชมเด็กมันควรจะได้เป็นเด็กอะชมคิดว่านะ
แล้วเขาก็ควรจะ ไม่ใช่ว่าถูกห้ามหรือว่าไม่ให้ทำอะไร
จนไม่เป็นตัวของตัวเอง หรือว่าขาดความมั่นใจอะไรเงี้ย

แต่ว่าอะไรที่มันนอกลู่นอกทางอะไรที่มันไม่เหมาะ
ปังอาจจะรู้เรื่องไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็พูดอะไรเงี้ยค่ะ สอง คนสองคนตีกัน บ้างไหม มีการเลียนแบบ บ้าง ทุกวัน

อะ detail เด็กอะค่ะแต่ว่าทุกวันก็คือส่วนมากก็คือ แย่งของ
มีสองชิ้นก็จะเอาชิ้นนั้น ต่อให้มีสองอันก็จะต้องเป็นอันที่อีกคนถืออยู่ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ชมตีไหมคะ ไม่ตีค่ะ ไม่เคย

จะจะสอนไม่ตีเพราะว่า ชมว่าเขายังไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อแม่ถ้าตีนะ
เขายังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงตีเขา
ชมว่านะเรา เออ

ซึ่งถ้าเราเอ็ดถ้าเราขึ้นเสียงจริงๆอะไรเงี้ยเขารู้แล้วนะ
เขารู้แล้วว่าอุ๊ย แม่โกรธแล้วนะแม่ไม่พอใจ
ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องเราเห็นในแววตาเขาอะ
แม่ก็ว่า ตีกันได้ยังไงแบบ
เอ็ดแบบเสียงดังแบบเสียงเสียงดังมากว่าแบบเป็นพี่น้องต้องรักกันไม่งี้
มันลากกันไปกลางบ้านแล้วมันกอดโชว์เรา

คือมันแบบว่า เออกอดแบบ กอดโชว์เราอะไรอย่าง
ก็คือเขารู้ว่าเขาผิดแล้วเขาก็ทำเป็นหัวเราะอะไรเงี้ย
แต่แววตาเขาเหมือนเขาแอบดูเราว่า เออ

อย่างช่วงวัยนี้น้องมาถึงวัยนี้แล้วเหมือนพี่

จะประมาณนี้นะการรับมืออะไรอย่าง

ก็เริ่มมีปฏิเสธ เริ่มมีอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
แต่ว่า ชมว่าถ้าเราใจเย็น
ก็แล้วก็คือคือมันอยู่ด้วยความรักอะ

แล้วก็คือสุดท้ายก็คือเด็กมันก็คือเด็ก
อะไรอย่างเงี้ยเออก็
ชมก็ไม่ได้แบบหัวเสียไม่ได้อะไรนะคะยังไม่ได้

มันซนหรือว่ามันดื้อจนแบบว่ากระทบ
แบบอารมณ์จิตใจเราอะไรอย่างเงี้ย ยังเอาอยู่ยังเอาอยู่

แต่ว่าเราก็

อะพูดอย่างนี้ดีกว่าอืม พี่ต้นช่วยยังไงบ้างให้ชมช่วงนี้ ก็ก็สนุกแหละค่ะ

ผู้ชายแบบซึ่งเราบางทีเราก็แบบ

ก็จะแบบยัดเยียดความเป็นชายให้ลูกมากอะไรอย่างเงี้ย
ดีจริงฝั่งล่าสุดไปทำบุญค่ะ
จะประมาณนี้แหละค่ะเออ อ่าละที่ชมล่าสุดไปประมูลภาพมาเกี่ยวกับ อ๋อ ค่ะ เป็นไงบ้างครับ มูลค่าเยอะนิดนึง อ๋อก็ จริงๆก็มันจุดวัตถุประสงค์มันก็ดีใช่ไหมคะก็

เอาไปทำบุญก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดอะไรเลย
แล้วก็ คือเราก็กำลังจะย้ายบ้านแล้วก็คิดว่าเรามีผนังแขวนแน่ๆ
แล้วก็คือจริงๆก็เป็นงานของทาง L'Officiel
ซึ่งก็เป็นก็เป็นเป็นพันธมิตรที่ดีกับชมมาโดยตลอด

ช่วย เออ เออ มันช่วย เหลือตรงส่วนไหน
ต้องโทษจริงๆชมจำชื่อมูลนิธิไม่ได้แล้วนะคะ

เนี่ยให้เด็กๆ อะแต่แต่ก็ เป็นภาพที่เราถูกใจ
ก็เป็นภาพเอ่อ เอ่อพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ากับสมเด็จพระ
ค่ะ เมื่อกี้บอกว่าจะ จะย้ายบ้าน ใกล้เสร็จแล้ว

ไปต่อเลยจ้า เพราะว่ามันกันมาตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ก่อนแต่ง ใช่ ตั้งแต่ยังไม่

ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม คาด ว่าจะ น้องๆ ไปดูแต่ละครั้งตื่นเต้น
ไม่ได้เคยพาไปดูอย่าว่าแต่เด็กเลยแม่ยังไม่ค่อยไป
เพราะว่ามันก็คือเราเป็นผู้หญิงอะพอเราไปเห็นอะไรที่มันแบบเป็นสิ่งก่อสร้าง
เป็นแบบปูนปูนอิดอิดอะไรเงี้ยเราก็ดูไม่รู้เรื่องอะ
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะสวยยังไงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ก็เลยแบบเออเดี๋ยวขอไปตอนจบเลยทีเดียวแล้ว
กันอืม ใครเป็นคนเลือกหรือออกแบบหรือเลือกที่นี่
คุณน็อตทุกอย่างเลยค่ะชมไม่ชมไม่ยุ่งเลย
ชมก็คือแค่ดูแค่ใน part ของตู้เสื้อผ้าตัวเอง
แล้วก็ห้องทำงานแค่นั้นแล้วเอาห้องน้ำ